สถานการณ์ผู้ลี้ภัยทั่วโลกในขณะนี้ยังคงวิกฤตนะครับ
แล้วก็น่ากังวลจากข้อมูลของสำนักงานค่าหลวงใหญ่
ชี้ว่าโลกกำลังเผชิญกับจำนวนผู้ที่ต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานมากที่สุดเป็นประวัติการ
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์การทำงานด้านมนุษยธรรม
ก็มีพระสงฆ์กว่า หนึ่งร้อย รูปทั่วเอเชีย
แล้วก็องค์กรให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในภูมิภาคเข้าร่วมนะครับ
โดยหวังว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ
ในการตอบสนองกับสถานการณ์ของผู้ลิภัย
ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่อไป
เรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือภาพการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
และประสบการณ์ของพระสงฆ์กว่า หนึ่งร้อย รูปทั่วภูมิภาคเอเชีย
และองค์กรให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างในภูมิภาค
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับเพื่อนมนุษย์
การตอบสนองต่อภัยธรรมชาติ
การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างชุมชน

เสริมสร้างความเป็นธรรมและความปรองดองทางสังคม
รวมถึงประเด็นสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน
นี่เป็นกิจกรรมภายใต้การประชุมศาสนาพุทธและมนุษยธรรมนิยมในเอเชีย
ร่วมกับมูลนิธิวิมุตยาลัย
โดยพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีที่ศูนย์วิปัสสนา
ไร่เชิญตะวันเมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเชื่อมโยงหลักพุทธศาสนา
เข้ากับหลักมนุษยธรรม
โดยพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีระบุว่า
หลักพุทธศาสนาอย่างศิลป์ห้าและพรมวิหารสี่
เป็นหลักพุทธศาสนาเพื่อสังคมที่ชัดเจนที่สุด เมตตา รักทุกคน สอง กรุณา ช่วยเหลือทุกคน สาม มุทิตา เบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ทุกคน และสี่ อุเบกขา เมื่อคนทำผิดกฎหมาย
ผิดหลักศิลธรรม เราวางใจให้เป็นกลางไม่แทรกแซงกฎหมายไม่แทรกแซงกฎศีลธรรม ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
ก็คืออยู่กันด้วยกฎหมายอยู่กันด้วยนิติธรรม

และพรหมวิหารธรรมเนี่ยจะเป็นแกนขับเคลื่อน

ไม่ว่าจะเป็นของพระพุทธศาสนาของชาวโลก
หรือของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลีภัย

จึงเกิดความร่วมมือนี้ขึ้น I think the main principles of U N H C R is about protection and assistance to people in need, people who are vulnerable. And I think there is a great link to the preachings of Lord Buddha in that it is about compassion, it is about helping those who need help.

รงในช่วง สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ทำให้มีชาวอัฟกันต้องลีภัยออกจากบ้านเกิดถึง สาม ล้านคน
และสถานการณ์ผู้ลิภัยในพม่า
ซึ่งนี่เป็นความท้าทายสำคัญ
ภาคประชาสังคมและองค์กรทางศาสนาในภูมิภาค
เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ลิภัยเหล่านี้
นายสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียน
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บรรยายหลักของการประชุม
กล่าวย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความไว้วางใจในสังคมโลก
ในสถานการณ์ปัจจุบันที่โลกเผชิญทั้งความรุนแรง
การแบ่งแยกอคติจากความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนา
รวมถึงความท้าทายจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
จากปัญหาโลกร้อนที่คนทั่วโลกได้รับผลกระทบ
และจำเป็นต้องรับผิดชอบร่วมกัน
และหวังว่าเวทีการประชุมนี้จะนำไปสู่การนำศาสนิก
ชนจากศาสนาอื่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วย

ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองอย่างสันติ
ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นการริเริ่มที่ดี
และจะนำไปสู่เขาเรียกว่าความสมารณชัน
ความไว้วางใจระหว่างกลุ่มวัฒนธรรมต่าง
ทั่วโลกมีประชาชนประมาณ หกสิบห้าล้านหกแสนคน
ที่ต้องอบพยพออกจากบ้านของตัวเอง
เพราะความรุนแรงจากความขัดแย้ง สงคราม
หรือการถูกประหัตประหารข่มเหงรังแก่
นี่คือจำนวนผู้ที่ต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานมากที่สุด
นับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน